พาไปดูอีกหนึ่งความขัดแย้งที่ว่าด้วยเรื่องของเหรียญนะคะ
ในโลกออนไลน์แชร์กันเยอะมากกรณีที่ตำรวจนั้นไปโต้เถียงกับ
คนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างที่ใช้เหรียญเนี่ยแหละค่ะมาชำระค่าปรับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายวันนี้เจรจากันได้ลงตัว ยิ้มให้กันซึ่งกันและกันขอโทษกันที่สำคัญร่วมกันนับเหรียญเพื่อจ่ายค่าปรับตามขั้นตอนแล้วค่ะ
ร้อยตำรวจตรีสมัยพรสันเทียเจ้าหน้าที่เปรียบเทียบปรับงานสายตรวจสองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจจรา
จรและนายวัฒนาแย้มชุติผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ย่านโรงพยาบาลสมิติเวศซึ่งเป็นคู่กรณีกันร่วมกันชี้แจง
หลังเกิดเหตุที่นายวัฒนานั้นถูกยึดใบขับขี่
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วก็จะครบกำหนดชำระ
ค่าเปรียบเทียบปรับในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ จึงได้มีการรวบรวมเงินจากการขับขี่รถจักรยานยนต์
รับจ้างตลอดทั้งวันจำนวน สี่ร้อย บาทค่ะ เพื่อจ่ายค่าปรับ
แต่เมื่อถูกตำรวจปฏิเสธรับเงินก็เลยรู้สึกโกรธ
ก่อนถ่ายคลิปแล้วก็มีการ ไปเผยแพร่ใน สังคมออนไลน์อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ ให้ ผมนับให้ อะเอาป่ะ
โดยนายวัฒนายืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะกันแกล้ง ตำรวจแต่อย่างใด และผมไม่ได้ ผมไม่ได้ รวย
ขณะที่ฝากฝั่งของร้อยตำรวจตรีสมัยกล่าวถึงสาเหตุที่ปฏิเสธไม่รับเหรียญจ่ายค่าปรับบอกว่า
เพราะว่าในวันดังกล่าวมีประชาชนมาจ่ายค่าปรับจำนวนมาก
ทำให้ไม่มีเวลาในการนับเหรียญ
โดยหลังจากที่เกิดเหตุก็รู้สึกผิดที่ปฏิเสธ
เพราะว่าตำรวจเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องบริการประชาชน
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศ
รองผู้บังคับการตำรวจจราจรยืนยันว่า
ประชาชนสามารถชำระค่าปรับด้วยเหรียญตามกฎกระทรวงที่กำหนดไว้
หากตำรวจไม่สามารถรับชำระค่าปรับได้
ต้องอธิบายตามขั้นตอนและข้อกฎหมายให้ผู้ใช้บริการได้รับทราบด้วยค่ะ